จากเรื่องราวของการท่องเที่ยวไปดูเรื่องราวของวิถีชีวิต

เสน่ห์วิถีชีวิตของชาวไทยภูเขาชนเผ่าลีซอร์นะครับ
คราวก่อนคุณวันทินีศรีเคนของเราพาไปกินข้าว

ต้มมันแล้วก็หลายอย่างที่เป็นอาหารพื้นเมืองของเขานะครับใช่ค่ะ
คราวนี้จะไปดูอีกหนึ่งเสน่ห์ทางวัฒนธรรม

เขาคงมีท่าทางที่สวยงามอีกแบบหนึ่ง

จะเป็นอย่างไรเอาเราติดตามได้จากคุณวันทินีศรีเคน
กับเสน่ห์ของชนเผ่าลีซอกันครับ
การเต้นรำด้วยท่วงท่าแสนธรรมดาไม่ซับซ้อน
ล้อมวงจับมืออย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วค่อนข้างยากสำหรับคนทั่วไป
เพราะการเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของเครื่องดนตรีประจำเผ่า
ทำนองช้าบ้างและเร็วบ้างสลับกันไป
ชาวลีซอร์เขาฝึกฝนกันมาตั้งแต่เด็ก
ดังนั้นทุกเพศทุกวัยเต้นรำได้อย่างพร้อมเพลียงกัน
ก็ด้วยต้องมนต์เสน่ห์ทางวัฒนธรรมของชนเผ่าลีซอร์
ประกอบกับเสียงเครื่องเงินดังเป็นจังหวะของการเคลื่อนไหว
ทำให้แขกผู้มาเยือนอย่างทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

เต้นรำกับชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอบ้านหัวแม่คำ
หมู่ที่สี่ ตำบลแม่สลองใน
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายทันทีเลยค่ะ
เด็กๆหนุ่มสาว

สีสันสดใสแล้วก็สวยงามด้วยเครื่องประดับเงิน
ออกมาเต้นรำประกอบเครื่องดนตรีประจำเผ่า
เรียกได้ว่าสนุกสนานต้อนรับงานลื่นเริงในช่วงปีใหม่ค่ะ
การเต้นรำของชนเผ่าลีซอร์
สะท้อนให้เห็นกลิ่นอายทางวัฒนธรรม
ทุกคนจะใส่มาอย่างจัดเต็ม
สวยงามตั้งแต่หัวจรดเท้า
ผู้นำหมู่บ้านบอกกับเราว่า
เป็นสิ่งที่ทุกคนภูมิใจและอวดได้ไม่อายใคร
การทำกิจกรรมตรุษจีนในปีใหม่นี้ครับ
คือว่าจุดเด่นเพราะว่าเด็ก เขาไปอยู่
เพราะว่าการตรุษจีนคำปีใหม่แบบนี้มีแค่ปีละครั้ง

แล้วเขาก็ทำงานที่ไหนก็ขอลาแล้วก็กลับมาที่บ้าน
หนึ่งในลูกหลานของลีซอร์บอกว่า
ประจำเผ่ามีความสำคัญทำให้การเต้นรำออกมางดงาม
แถมยังบอกอีกว่าถ้าบ้านไหนไม่มีฐานะใส่ชุดแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ
ด้วยเครื่องประดับเงินแท้รอบตัวทำให้ราคาต่อหนึ่งชุด
เริ่มต้นกันตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนเลยทีเดียวจ้า
มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ
คือชุดรีซอร์อะไรเป็นสีสันสวยงาม
ก็อย่างเช่นบวชนะคะก็จะ ไม่เหมือนชนเผ่าอื่นนะคะ
ก็จะมีหมวกอย่างที่เห็นนะคะก็คือจะสีสันสวยงามค่ะ
ชุดแต่งกายก็จะไม่เหมือนชนเผ่าอื่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใส่ตอนแรกนะคะมันก็ไม่ชินค่ะมันก็รู้สึกว่ามันหนักหน่อย
ถ้าเป็นเงินแท้มันก็จะหนักนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของปลอมก็จะไม่หนัก
ในปัจจุบันลีซอวัยหนุ่มสาวได้นำเนื้อร้องภาษาไทย
ใส่เข้าไปในธรรมนองของเครื่องดนตรีประจำเผ่าลีซอร์
ลงตัวด้วยจังหวะที่ซึมซับกันมาตั้งแต่เด็กๆ เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร
แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยวัฒนธรรมชนเผ่าลีซอร์
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน